ครับปัจจุบันนี้ปืนมันหาง่ายเหลือเกินนะฮะ
มีเรื่องราวที่สมุทรปราการเขามีการตั้งห้างขึ้นมาใหม่
ก็มีวินใหม่ไปตั้งอยู่หน้าห้าง
แต่มันมีวินเก่าอยู่ที่หน้าหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ห่างไปสักสามร้อยเมตรพอมีห้างมีวินใหม่วินเก่า

แย่งผู้โดยสารกันเริ่มมีปากเสียงกัน
สุดท้ายดวนปืนกันแล้วชาวบ้านต้องวิ่งหลบกระสุนปืน
ไปดูภาพที่ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ได้ครับ
อะไรคือความปลอดภัย ปืนหาง่ายเหลือเกินแล้วไปยิงกันทำไมอะนะ
เออมันไม่ใช่ที่นะฮะคุณผู้ชมชาวบ้านเขากำลังไปจับจ่าย
ใช้สอยอยู่หน้าห้างนี้เป็นห้างเปิดใหม่
พากันวิ่งเข้าไปในห้างเพราะหน้าห้างมีการยิงกันอยู่
นะมีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดปั้งเป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นหกโมงเย็นเมื่อวาน
ห้างซึ่งไปเปิดสาขาใหม่ตรงถนนหนำแดงอำเภอบางพลีที่สมุทรปราการ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเพราะว่าวินสองวินเขาเปิดศึกแย่งผู้โดยสารกัน
ก็เลยมีการดวนปืนกันคุณผู้ชมนะฮะ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุการณ์เนี่ยตำรวจสพบางแก้วไปตรวจสอบ
โอ้โหไปเจอปลอกกระสุนจุดสามแปดตกกระจายเกลื่อนถนน แปดปลอกด้วยกันเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ที่บริเวณด้านท้ายรถด้านขวาหนึ่งรูแล้วก็กลุ่มผู้ก่อเหตุหลบหนีไปทั้งหมดแล้ว
ไปถามชาวบ้านเขาบอกว่าโอ้โหวินสองวินเนี่ยนะก็ตั้งห่างกันอยู่ถึงสามร้อยเมตรนะฮะ
วินแรกเนี่ยนะตั้งมาอยู่ที่หน้าห้างตอนห้างเปิดเนี่ยอยู่ที่ทางออกห้างเลยเป็นวินหนึ่ง
อีกวินหนึ่งตั้งอยู่หน้าหมู่บ้านฝั่งตรงข้ามห่างกันสามร้อยเมตรอันนั้นวินเก่าแก่ตั้งมานานแล้วนะฮะ
มีปัญหากันแย่งผู้โดยสารกันเคยต่อยกันมาแล้วแต่ครั้งนี้หนักมากยิงใส่กันไม่สนใจเลยว่าใครจะโดนลูกหลงหรือเปล่า
ตำรวจสภบางแก้วเขาก็บอกว่าสอบสวนแล้วว่าวินใหม่เนี่ย มันอยู่ทางที่ทางออกของห้างเนี่ย
มีนายเจดปเจริญอายุห้าสิบห้าปีเป็นหัวหน้าวิน ส่วนวินเก่าตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย
มีนายประยูนอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นหัวหน้าวินนะฮะก่อนเกิดเหตุลูกวินของนายเจดที่อยู่หน้าห้างเนี่ย
ไปรับผู้โดยสาร ที่บริเวณหน้าวินของนายประยูนซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม
ทำให้นายประยูนหัวหน้าวินฝั่งตรงข้ามวินเก่าไม่พอใจเดินเข้ามาถามในเจดว่า
เอายังไงทำไมไปแย่งผู้โดยสารกันนะต่อว่าในเจดหัวหน้าวินฝั่งนี้ทำไมไม่ดูแลลูกวินของคุณให้ดีมาแย่งผู้โดยสารผมทำไม
ทำให้ในเจดไม่พอใจโต้เถียงกันท้าทายกันจากนั้นนายประยูนเดินกลับเข้าไปที่วิน
ถอยห่างออกไปจากในเจดนะสักประมาณสามสิบเมตรแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นตามมา
สองฝ่ายพกปืนทั้งคู่ครับหัวหน้าวินทั้งสองวินพกปืนทั้งคู่ก็ยิงใส่กัน
และสุดท้ายก็หลบหนีกันไปคนละทิศคนละทางตำรวจมาถึงรวบรวมหลักฐานแล้วก็ออกหมายจับผู้ก่อเหตุทั้งสองฝ่ายแล้วนะฮะ
เบื้องต้นทราบว่าทั้งนายประยูนทั้งนายเจตนั้นเป็นคนของนักการเมืองท้องถิ่นที่มีชื่อเสียงของจังหวัดทั้งคู่
และสองคนนี้ก็ไม่กลัวกฎหมายด้วยเพราะว่ามีแบ็คอัพที่ดี
นะฮะอ้าวตำรวจทำงานให้เร็วครับ
แล้วก็ดำเนินคดีเพราะว่ามีการยิงปืนแบบนี้นะครับ